ดูบ้านหลังหนึ่งก่อนค่ะบ้านหลังนึงเนี่ยอยู่ในหมู่บ้าน
แล้วบ้านหลังนี้นะลูกบ้านหรือเจ้าของบ้านเขาไม่ค่อยมาอยู่
อะก็ปิดไว้ปรากฏว่าคนสวนของหมู่บ้านอะ
ที่ผ่านมาก็จะมาเก็บพวกผักที่บ้านนี้
แต่ไอ้รอบล่าสุดเข้ามาตัดสายไฟในบ้านหลังนี้
แล้วปรากฏว่าโดนไฟดูดมือเนี่ยยังยังถือครีมตัดสายไฟแล้วตายอยู่คาฝ้าแบบนี้
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้บางคนที่ดูข่าวบอกว่าอ้าว
อันนี้กรรมตามทันในกรรมติดจรวดไปขโมยของบ้านเขา
ลักตัดสายไฟอะเนอะ นายวิรพลสวรรค์อายุสี่สิบห้าปีค่ะ
เป็นชาวลาวคือเขาก็เป็นคนสวนของหมู่บ้านนี้นั่นแหละ
ปรากฏว่าโอ้โหดูสิดูสภาพฝ้าบ้าน คือโดนไฟดูด
ตายอยู่ตรงฝ้าเพดานชั้นสองอะค่ะไม่ได้ใส่เสื้อนะ
นุ่งกางเกงขาสั้นสีแดงแล้วมือขวาเนี่ยก็ยังกำครีมตัดสายไฟ
เนื้อตัวนี่ไหม้ดำไปหมดเลยค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปถึงไฟยังผ่านร่างของคนตายอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
คือกระแสไฟมันครบวงจรแล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องตัดไฟก่อน
แล้วก็นำร่างของคนตายเนี่ยลงมาเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
คุณผู้ชมที่หมู่บ้านอยู่ตรงหมู่บ้านเพชรเกษมสาม
ทีนี้เพื่อนคนงานอะเล่าให้ฟังว่าบ้านหลังเนี้ยนะเจ้าของบ้านอะ
แต่ว่าเขาก็มีการจ่ายค่าแบบค่าส่วนกลางจ่ายอยู่ตลอด
เห็นไหมว่าที่บ้านย่าเยอะแล้วมันก็จะรกหน่อย
บางคนบอกว่าเหมือนบ้านร้างหรือเปล่าเขาซื้อไว้มีเจ้าของนะ

ทีนี้ปีนี้เจ้าของยังไม่ได้มาจ่ายค่าส่วนกลาง
ส่วนตัวของนายวิรพลคนสวนของหมู่บ้านนี้
เขาจะหายเข้าไปในบ้านหลังนี้บ่อย
บางทีก็จะมาเก็บพวกหยอดกระถิ่นเก็บผักอะไรแบบนี้ไปทำอาหาร
ไม่มีใครรู้หรอกว่าดูสิเข้าไปแล้วเนี่ย
ตัวนายวิรพลจะไปขโมยไปตัดสายไฟ
จนเมื่อวานเนี่ยเอ๊ะทำไมนะคนสวนเนี่ยหายไป
หายไปตั้งแต่สิบโมงแล้วมั้งไม่มีใครเจอเลยค่ะ
โทรหาก็โทรไม่ได้ติดต่อไม่ได้เพื่อนก็ตามหา
เอ้ยวิรพลมันอยู่ไหนเนี่ย ครับ
แล้วหรือว่าอยู่บ้านหลังนี้เห็นชอบไปเก็บผักบ่อย
ปรากฏว่าพอไปถึงปั๊บอ้าว
เห็นว่าโดนไฟดูดไฟช็อตเสียชีวิตอยู่คาฝ้าเพดานแล้วอะค่ะ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็พอนำร่างลงมา
แล้วก็นำร่างมอบให้กับแพทย์นิติเวชผ่าชนะสูตรนะคะ
แล้วเดี๋ยวต้องประสานญาติพี่น้องให้มารับศพ
ประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปด้วยนะคะ